เช้านี้ไปฟังการวิเคราะห์สภาวะทางเศรษฐกิจรวมทั้งการลงทุน
กับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์เป็นนักวางแผนการลงทุน
มาพร้อมกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะครับ
เป็นภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
ครับ สวัสดีคุณก๊อฟแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็
วันนี้มาติดตามข่าวสารเศรษฐกิจด้านการลงทุน
นะครับแหมก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทย
โอ้โหคึกคักเลยทีเดียวสวน สวน ชาวโลก สวนจรวด เล

ตลาดบ้านบ้านเราวันนี้คงปรับตัวไม่ดี
ปรากฏว่าเราก็ขึ้นมาโอ้โหแล้วขึ้นแรงด้วย

ง่ายว่าทำเขาเรียกว่าทำจุดสูงสุดเลย

ก็ต่างชงต่างชาติเองก็กลับเข้ามาซื้อ
แต่ว่าอันนี้ก็คือคงจะเป็นประเด็นจากในเรื่องของการเมืองเราเนี่ยครับ

ฝั่งคุณยิ่งรักแกก็ไม่อยู่แล้ว
อาจจะทำให้การบริหารจัดการภายในประเทศนี่ก็คือความ

ความอึมครึมต่างนานานะ
เลือกตั้งที่เขาบอกว่าจะเป็นปัญหาหรือเปล่า

ก็ทำให้เม็ดเงินการลงทุนต่างชาติไหลเข้ามาบ้านเราพอสมควร

แล้วสถาบันการเงินในประเทศซื้ออีก ห้าพันสองร้อย ล้าน

โอ้โหนี่แต่รายย่อยนะขาย หมื่นสองพัน ล้านนะ
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้โอ้โห
จากก่อนหน้านี้บ้านเราตั้งแต่ต้นปีนี่พูดง่ายๆว่า บ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขาขึ้นเอา ขึ้นเอานะ โอ้โห นิ่งเลยนะครับ ขึ้นเอานะของ เรานี่นิ่ง
แต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกทางศัพท์เขาเรียกแลกกาด
ก็คือขึ้นช้ากว่าชาวบ้าน ขึ้นช้ากว่าชาวบ้านคนอื่นเข้าไปแล้วตอนนี้คนอื่นเริ่มแพงนะคนอื่นเริ่มแพง
ตีตื้นแล้ว ต้องไป แพงอย่างเขาบ้าง เออเราก็ต้องตีตื้นเข้า มา
ก็อาจจะไม่ถึงแพงนะ แต่คือพอนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขา มองเขามองการลงทุนเนี่ยเขามองกันโอ้โหเขามองเป็นภูมิภาค ถูกไหม ครับอืม อ่า
มองเป็นหลายประเทศเพราะเขาสามารถเลือกลงทุนได้หลายตลาด นะ แต่ว่าพอตลาดนู้นแพงเอ๊ะต้องมาเมียงมองอันตลาดที่มันยังไม่ค่อยขึ้นหรือตลาดที่มัน ขึ้นมาช้าอย่างบ้านเรานะครับ ผมอืม ครับ
แล้วพอประจวบเหมาะว่าอะโอเค เมืองไทยดูเหมือนน่าจะนิ่งหน่อยนะ ก็เลยเข้ามากันพร้อมกันเลย ครับ อ่า
ทั้งตัวเลขเศรษฐกิจอะไรก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็เป็นเหตุผลที่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยบวกไปทั้งหมด ยี่สิบแปด จุดนะครับและปริมาณการซื้อขายใน เก้าหมื่นห้าพัน ล้าน
โอ้โหร่วมแสนล้านนะ ครับ ร่วมแสนล้านนะฮะ ทุกทีนี่เทรดเฉลี่ยกัน สามหมื่น สี่หมื่น นะฮะนี่สองเท่าเลย นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูตลาดต่างประเทศบ้างครับใช่ สองเท่าเลยนะครับ
ก็เมื่อคืน นี้ก็จะ เห็นว่าแหมเขาก็ไม่ได้สะทกสะท้านเรื่องจรวดเหมือนกันนะฮะ เพราะ ว่าต่างประเทศเนี่ยแม้ว่าระหว่างวันอาจจะปรับลดลงมานะครับเป็น ไงฮะ อืม ครับ
เช้ามาวันนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณที่จะกลับมาตัวมาหน่อยนะ ญี่ปุ่นอะไรก็บวกเข้ามานะครับ
ถูกต้องครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเอ๊ะนักลงทุนก็มีสอบถามนะว่า ครับ
เวลาไปอย่างพวกไปแบงก์เทพเนี่ย ตอนนี้เป็นไง
แหมบางคนก็สงสัยแล้วว่า อีที เอฟ คือ คืออะไร
อะไร นะครับนี่เราเตรียมข้อมูลมาฝากก็เห็นว่า

ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เป็นกองทุนรวมอย่างหนึ่งแหละ

เขาเรียกว่าเป็นกองทุนที่บริหารจัดการแบบเชิงรับ

อย่างเวลาเราคุยกันเรื่องตลาดหุ้น
อันนี้ก็คนก็จะค่อนข้างคุ้นหน่อยเพราะว่า

มันก็เป็นตัวแทนของหุ้นในตลาดที่มีขนาดใหญ่ร้อยตัว
ก็หมายความว่าเฮ้ยคุณซื้อกองนี้ไปเนี่ยคุณมีหุ้นร้อยตัว

ปกติเวลาท่านผู้ชมเดินไปซื้อกองทุนที่ธนาคาร
ไม่ว่าจะธนาคารไหนก็ตามนะฮะ

วันนี้ฟังข่าวมาช่วงเช้าโอ้โหวันนี้ตลาดลงเยอะ

ข้อดีก็คือว่ามันเอามาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์
เพราะงั้นเราก็ซื้อแบบซื้อแบบหุ้นเลย
Time เลย Real time เลยเห็นตลาดลงเห็นราคาลงมาเอากดซื้อ

ราคาขึ้นไปสูงมากกดขาย

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อดีสำคัญเลยนะฮะของ อี ที เอฟ
เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมีแต่กองประเภทที่เขาเรียกว่าเชิงรุกก็คือ บริหารจัดการ อืมครับ
คือแพ้ตลาด แพ้ตลาดเพราะงั้นเนี่ยก็บอกเฮ้ยนั้นอย่า
ครับ ผม ปริมาณการซื้อขายต่อวันนี่เป็นเงินบาทนะฮะวันหนึ่งนี่เขาเทรดเทรดกันเนี่ย อืม
วันละเยอะนะเยอะมากแล้วเค้ามาดู
ยังไม่มากยังไม่มากแต่เชื่อว่าอนาคตเนี่ยคงจะต้องมีการซื้อขายตรงนี้
ปริมาณในปริมาณที่มากขึ้น เพราะตัวอย่างต่างประเทศเนี่ย อ่า
การได้รับความนิยมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นพอสมควรเลยทีเดียว
เป็นตัวช่วยนะสำหรับคนที่อยากออมในหุ้น
โอ้โหอันนี้สำคัญนะบางคนบอกว่าเอาล่ะรู้แล้วว่าหุ้นเนี่ยนะ

ให้ผลตอบแทนระยะยาวนี่ค่อนข้างสูงแต่คำถามคือไม่รู้จะไปลงหุ้นตัวไหน
ไม่รู้จะซื้อตัวไหนเราก็แบบมีเวลาไปนั่งเสาะแสวงหา
คัดหายาก คนไม่มีเวลาก็นี่เลยไอ้นี่แหละเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะให้ ฮะ

แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดดูในทางบัวหลวงเองแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะที่ สามารถทำให้การออมตัวนี้เนี่ยมันอัตโนมัติได้ ใช่ครับ เอ

ก็ในโปรแกรมสตรีมมิ่งของคนที่เทรดหุ้นเนี่ยนะฮะเราสามารถส่งคำสั่งซื้อแบบสม่ำเสมอล่วงหน้าก็ได้
เดือนเดือนละเท่ากันไปสิบสองเดือนหกเดือนก็ว่ากันไป
ถึงเวลาปุ๊บ ระบบเขาก็จะดูดเงินเราไปซื้อหุ้นซื้อกองทุนตัวนี้
กองทุนตรงนี้โอ้โหสะดวกมากเลย ออมแบบอัตโนมัติไปเลย
แต่อย่าลืมนะฮะอันนี้คือหุ้นนะฮะกองทุนที่ลงทุนในหุ้นมีความเสี่ยงแต่แน่นอน
ก็ต้องรับความเสี่ยงได้เข้าใจโปรดักต์เข้าใจผลิตภัณฑ์นะครับ
แล้วก็เหมาะสำหรับอย่างยิ่งเลยที่จะเป็นการลงทุน ยาว ระยะยาว

วันนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาทางเลือกที่ว่าเอ๊ะเราอยากจะออมในหุ้นเนี่ยนะฮะ
คนสนใจก็ไปที่ธนาคารกรุงเทพได้เลย ใช่ครับ

ครับขอบคุณคำแนะนำจากทั้งสองท่านด้วยสำหรับการลงทุนในช่วงเช้าวันนี้ครับ